คุณผู้ชมค่ะสายมูสายบุญมาตามกันต่อดีกว่า
อันนี้จะพาไปไกลนิดนึงจะพาไปพม่า
สายมูเนี่ยต้องที่นี่เท่านั้นคุณผู้ชมค่ะ
จำได้ไหมเราเคยสัมภาษณ์น้องเจดเจดพิพัฒน์เอาไว้
เกี่ยวกับหวานใจคุณวิววรรณรสเนี่ยเขาชอบไปสายมูเออ
คราวนี้แหละเราไปส่องดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง
แลนด์มาร์คที่แรกเชื่อว่าทุกคนคุ้นตากันเป็นอย่างดี

ดวงประทีปทั้งหมดเนี่ยมีจำนวนทั้งสิ้น

มีความเชื่อกันว่าถ้าถวายดวงประทีปครั้งนี้เนี่ย
เหมือนกับการถวายแสงทอง
ทำให้ชีวิตสว่างสวัยแล้วก็ด้วยแรงศรัทธาค่ะ
วิวเนี่ยบอกในแคปชั่นของเธอบอกว่า

ถือว่าเป็นสิ่งที่พิเศษในชีวิตเธอมากจริง

เราไปทั้งทีใช่ไหม หลังจากนั้นค่ะก็ได้ไปขอพรที่พระธาตุมุเตา หรือว่าเจดีชเวมอดอ อืมค่ะ
วิวเนี่ยได้ปิดทองที่นี่ด้วยคุณผู้ชมค่ะยังไม่หมดแค่นั้นนะวิวไปต่ออีกจ้าพระธาตุอินแขวนค่ะ
ทางที่ขึ้นไปก็เอาเรื่องอยู่นะคุณผู้ชมค่ะแต่ด้วยใจที่ศรัทธาไงฉันไม่หวั่นไหวอยู่แล้ว
หลังจากนั้นค่ะเธอตื่นเช้าขึ้นมาค่ะตั้งแต่ตีสี่เลยเพื่อมาแขวนระคังทองเสริมสิริมงคลของชีวิต
พอเสร็จพิธีปั๊บค่ะก็ใช้เวลาก็ใกล้เวลารุ่งเช้าพอดีได้รับแสงอาทิตย์แบบเต็มคุณผู้ชม
อันนี้มันสำคัญมากแสงนี้เลยมันเหมือนเป็นแสงแห่งมงคลชีวิตคุณผู้ชมเป็นแสงแรกของวันเป็นแสงมงคล
อาบมาเลยจ้าฉันรับเต็มที่ คุณผู้ชมทุกอย่างเนี่ยที่ไปเนี่ยนะเออไปเพื่อมูเลย คือมันก็มีเหตุผลเชื่อมโยงเหมือนกัน โอ้ ค่ะ
ต้องไปเวลานี้เพื่อจะได้รับแสงเวลานี้มันสุดยอดจริงๆเออ นะคะปิดท้ายด้วยภารกิจอิ่มบุญละกันด้วยการแต่งหน้าถวายพระแม่นันคารายเอ อืม อื
ด้วยเครื่องสำอางที่เป็นธุรกิจส่วนตัวของวิวค่ะ กลับมาลุยงานครั้งนี้รับรองว่าปังแน่นอน เออสุดย้ อดเลยนะคะ โอ้นี่ไง เป็นเซตเนาะโอ
ลูกสาวจริงจังมาก พวงถวายเดี๋ยวก่อนนะเขาใช้เครื่องสำอางสำอางของเขาด้วยหรือเปล่า ใช่คือเป็นเครื่องสำอาง แบรนด์ของคุณวิว
น้องบิวทำมาประมาณสี่ห้าปีแล้วอะแล้วที่บิวเคยให้สัมภาษณ์ว่าก่อนอันนี้โดนโควิด
นึกว่าจะไม่รอดปรากฏว่าโอ้โหหลุดรอดมาแล้วขายดีมาก ใช่คุณผู้ชมในรีวิวเยอะมากที่สำคัญคืออ้าวเอาพูดตรงๆใช้ดีเหมือนกันก็คือแบบว่าอาชิมลางนิดนึง ค่ะ